ให้ดูค่ะที่ภูเก็ตระทึกเลยค่ะเหตุการณ์ตอนกลางคืนเพราะอะไร
นี่น้ำป่ามันหลากมานะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมค่ะ
แล้วมันก็ทะลักท่วมดูสีสิดูสีสิน่ากลัวมากเลยค่ะ
โอ้โห นี่ไม่ได้แค่ดูสีอย่างเดียวนะ ได้ยินเสียงไหมเออ
เสียงที่มันไหลมาแรงมากอ่ะนี่ค่ะน้ำป่าทะลักมาเลยนะ
เส้นตรงนี้เนี่ยคือเส้นนานาชาติเกาะแก้วค่ะ
แล้วคนที่เขาดูคลิปนี้เป็นพี่เบิร์พี่เบิร์ตกลัวไหมล่ะเห็นแบบนี้

มากลางค่ำกลางคืน
ไม่ภูเก็ตปีนี้ทำไมเนี่ยภูเก็ตเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง

เดือนหนึ่งแล้วมั้งภูเก็ตเนี่ยครับ
คือจังหวัดอื่นเนี่ยฝนน้อยแล้วนะ มีทางภาคใต้นี่แหละมีภูเก็ตนี่แหละนะ
ใช่ค่ะก็น้ำที่มันทะลักมาเนี่ยเห็นสีก็รู้เลยว่ามาจากภูเขา
ชาวเน็ตบอกว่ามันไหลเชี่ยวมันไหลแรงไหลเร็วนะคะ
ตอนนี้รับน้ำไม่ไหวแล้วป่าที่อุ้มน้ำในทุนก็ตัดหมดแล้ว
ธรรมชาติขอเอาคืนใช่ไหมนี่เอาใจช่วยทุกคน
โดยเฉพาะคนที่เจอกับน้ำป่าหลากมาแบบนี้นะคะ

พาไปดูจุดถนนเยาวราชปากซอยพะเนียงหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวน้ำแข็งจะไล่เป็นไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ฟังเลยนะ
ตอนประมาณสักเกือบเที่ยงคืนห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีก่อน
นี่ค่ะน้ำทะลักมาท่วมถนนรถกระบะน่ะจมน้ำเลยนะ
ขยับนี่คันนี้กับคันนี้เห็นไหมมาแบบครึ่งล้อ
เขาไปไหนต่อไม่ได้แล้วอะฝนก็ตกลงมาแบบไม่หยุดเลยค่ะ
แล้วทีนี้ขยับมาอีกนิดนึงเกือบเกือบจะเที่ยงคืนละอีกสองนาทีเที่ยงคืนค่ะ
ทุ่มสี่สิบแปดนาทีตรงหาดกำมลาน้ำก็โอ้โหท่วมหนักเลย
ไหลเชี่ยวไหลแรงพอๆกันกับเส้นทางนานาชาติเกาะแก้ว
ที่ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ส่วนอีกคลิปนึงเนี่ยเป็นช่วงเที่ยงคืนสิบนาทีคุณผู้ชม
บอกว่าสามกองถูกน้ำท่วมเรียบร้อยแล้ว เออนี่นะ อันนี้อันนี้อันนี้ค่ะ
จะเห็นรถหลายคันครับก็เห็นระดับน้ำไม่สูงมากไงก็เลย พยายามแล่นฝ่าน้ำไป ค่ะ
แต่มีคันหนึ่งคุณผู้ชมฮะ จอดมอบตัวเลย อืม
เสียครับเสียกลางถนนที่โดนน้ำท่วมเลยแหละฮะ
แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูต่อเลยค่ะตอนเที่ยงคืนครึ่ง
จุดตรงเนี้ยรถจมเห็นไหม นั่นน่ะ โอ้นี่ไง อื
หลายคนพยายามไปช่วยนะรถคันนี้ โอ้โห อันนั้นแล่นหรือลอย
จะลอยไปแล้ว เออก็ใช่ไงก็ถึงถามว่าแล่นหรือลอย
นี่แหละคือผลกระทบในพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ในเฟซบุ๊กนะคนเจอสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ก็บอกว่าอุ้ย
รอบก่อนพี่เบิร์ตที่นอนยังไม่แห้งเลย
รอบนี้มาอีกแล้วรอบก่อนผ้ายังซักไม่หมด
รอบนี้ต้องขนทิ้งแล้วล่ะแล้วที่หนักที่สุดค่ะ
คือมีน้องคนหนึ่งนอนบนที่นอนคุณผู้ชม
แล้วโดนน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านนี่คุณผู้ชม
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ เตียงเปียกหมด
แล้วก็ต้องนอนอยู่แบบนี้ เอาเป็นกำลังใจให้กับชาวภูเก็ต
ใครอยู่ตรงจุดไหนพิกัดไหนเช้าวันนี้สถานการณ์น้ำที่ภูเก็ตเป็นยังไง

จอก็ได้คอมเมนต์มาในโซเชียลก็ได้นะคะ คือไม่ใช่เฉพาะที่ภูเก็ตเท่า
อย่างที่ดอมบอกเมื่อกี้คือภาคใต้ตอนนี้เนี่ย
นะครับมันอยู่ในในช่วงของมันเลยนะฮะ
ยังไงต้องระวังนะครับพื้นที่อื่นจังหวัดอื่นที่อยู่ทางภาคใต้
ครับ ต้องฟังคำเตือนอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะที่อยู่ติดกับพวกแม่น้ำ
ลำคลองตามควนตามอะไรควนมันก็ท่วมนะเดี๋ยวนี้ นะฮะ
แล้วก็เรื่องของชาวเลชาวเลก็แม่ช่วงนี้ต้องต้องต้องอย่าดื้อ อย่าดื้อ
เขาบอกว่าไม่ออกก็อย่าออกอะนะครับความเสียหายมันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ